มาดูต่อกันที่เรื่องนี้ดีกว่านะคะสำหรับลิขสิทธิ์เพลงค่ะ
ที่ออกช่องนึงอีกช่องนึงก็ออกอ้าวแล้วตกลงฉันแต่งให้ใครกันแน่นะคะ
กรณีที่ชอเอหน้าปางช้างค่ะไปแจ้งความเอาผิดคุณจรรัชตะ
เอามาขายจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยสร้างความเสียหายให้วงการเพลงนะคะ
ล่าสุดไปเจอคุณตายสายทานคุณตายเนี่ยเกี่ยวอะไรด้วย
เกี่ยวเพราะว่าเป็นหวานใจของคุณจรรัชตะเราก็เลยอยากรู้ว่าเขารู้อะไรมาบ้างไหมนะคะ
ไปเจอเขางานบวงสวงภาพยนตร์ผู้วายแวร์ค่ะ
สาวตายก็ออกตัวว่าคือเอาจริงไม่สะดวกพูดเรื่องนี้
เพราะว่าไม่รู้ที่มาที่ไปของเรื่องว่ามันเกิดขึ้นยังไงนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดกันมากกว่าค่ะ
ก็เลยอยากให้ทุกคนรอฟังคำตอบจากคุณจรอีกทีแล้วกัน
ที่จะออกมาชี้แจงด้วยตัวเองนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นทางที่ดีกว่าเนาะ

อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะเพราะว่าอันนั้นเป็นเรื่องของเขาที่เขาต้องเคลียร์
ในส่วนพี่ตายก็อยู่ในส่วนของตัวเองค่ะ
ก็คุยนะคะแต่ว่าก็คือก็มีให้กำลังใจค่ะ
แต่ว่าเราโตแล้วคือเราก็เคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจ
ในการที่ที่เขาจะต้องออกมาพิสูจน์หรืออะไรก็แล้ว
แต่เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของเขามากกว่า
เป็นเรื่องราวที่แบบ อาจจะเป็นการเข้าใจผิด
เราไม่ได้ต่ายไม่เข้าข้างใครทั้งสองฝ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกฎหมายที่จะต้องพิสูจน์นะคะ
ให้กระบวนการยุติธรรมเขาทำหน้าที่ของเขา
แล้วก็ให้เวลาเขาได้ทำหน้าที่ของเขาดีกว่า